สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เที่ยงวันนี้เนี่ยเราเจอกันสองสาวนะคะคุณขวัญและดิฉันใบตอง
อยู่กันทั้งวันไปเลยล่ะจ๊ะเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ
หมอฤทธิเรืองฤทธิ์หมอหล่อบอกต่อด้วยหมอหล่อไม่พอหมอเก่งมาก
หล่อทั้งเก่ง ล่าสุดขอโชว์ผลการเรียนสักหน่อยนะคะ
ให้คนไข้มั่นใจเนอะ ใช่แล้วนี่เขาเรียกอะไรนะ
แฟนคลับนะเออนะคะหมอฤทธิ์สี่จุดศูนย์นะ
บอกไปเลยว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะซึ่งหมอฤทธิ์ทำได้นะคะ
แล้วเขาก็ยอมรับว่าที่โพสต์เกรดลงอินสตาแกรมส่วนตัว
เพราะอยากจะอวดเอาบอกตรงไปเลยค่ะ
เพราะดีใจอย่างมากที่ผลจากการทุ่มเททั้งหมดนะ
ประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ยินดีด้วยจ้าเดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยนะคะ
คือมันเป็นเรียนต่อเฉพาะเฉพาะด้านแล้วอะ
ก็เลยแบบอยากเรียนให้มันแบบว่ารู้เรื่องที่สุดเข้าใจที่สุด
สวยมากครับดีใจมากก็

ยังเรียนต่ออยู่ครับยังเรียนไม่จบอันนี้คือแค่แค่หนึ่งเทอมเดี๋ยวเหลือ
สองเทอมก็คือหนึ่งปีก็จะเรียนจบปีนี้ไม่ก็ต้น
ก็เลยแบบยังไม่อยากเอาเงินไปลงทุนกับอะไรตอนนี้
เดี๋ยวเปิดคลินิกฤทธิ์เมื่อไหร่นะฮะ

สาธุพูดแล้วนะคะ

เดี๋ยวนี้คุณหมอเขาก็เก่งแล้วนอกจากเรียนหมอรักษาคนนะ
ก็ยังแบบว่ามุ่งในทางที่ตัวเองแบบเฉพาะทาง
แต่เดี๋ยวนี้นี่คลินิกความสวยความงามนี่เยอะ
เฉพาะทางความงามนี่โอ้โหเปิดเมื่อไหร่บอกนะคะหมอฤทธิ์ค่ะ